ก่อนจะไปติดตามบรรยากาศภาพรวมการลงทุนที่จะเกิดขึ้นแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างต่อเนื่อง
คำถามสำคัญตามข่าวคราวที่ปรากฏก่อนหน้านี้
ฟรอปรายงานมหาเศรษฐีระดับโลกและไทยก็ติดอันดับกับเขาด้วย
เศรษฐีเนี่ยที่จะรวยระดับโลกเขาทำอะไรกันทำยังไงถึงรวย
ติดตามหาคำตอบกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับนักวางแผนการลงทุน
และคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชคครับผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญครับ
สวัสดีคุณคิงแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็เช่นเคยครับผม
ถ้าบอกว่าเศรษฐีเนี่ยผมเชื่อว่า
แต่ละคนอาจจะนิยามว่าเศรษฐีไม่เหมือนกันครับบิ๊ก
บางคนห้าล้านสิบล้านก็ถือว่ารวยแล้วเศรษฐีแล้วนะครับ
แต่วันนี้เราจะพามาดูอันดับเศรษฐีที่นิตยนิตยสาร Forbes นะฮะ

ก็ คือจะจัดอันดับคนที่ร่ำรวยนะครับ ครับอ่า

ก็คือถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้าน

มีเศรษฐีหน้าใหม่เพิ่มเข้ามาประมาณกี่รายพี่ปิ๊กปีนี้
ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปีแรกที่นิยาสารฟอล์ฟ
จัดอันดับคนที่มีความมั่งคั่งระดับโลกเนี่ย
เกินกว่า สองพัน รายที่มีเงินเกินกว่าพันล้านเหรียญเนี่ย เยอะนะ
รายเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยสองร้อยสามสิบสามคน
ซึ่งเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยกริบเลยที่เข้ามาในอันดับเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าราย
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นประชากรจีน
จีน โอ้นะเพราะคนจีนนี่ปีนี้ต้องเรียกว่ารวยขึ้นเยอะ
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเขาก็ยังเติบโตได้ดีอะไรได้
แล้วก็อันดับสองจะมาจากสหรัฐอเมริกา
ที่มีเศรษฐีหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะที่สุดนะฮะ
ส่วนเมืองไทย ติดอันดับเหมือนกัน ครับมีเหมือนกันมั้ย
พัน กว่ารายเนี่ย เป็นคนไทยซะ ยี่สิบ ท่านครับ

ใช้ได้นะก็ถือว่าประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลก
ถือว่าไม่ขี้เลแล้ว ไม่ขี้เลแล้ว
ซึ่งบรรดาเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในไทย
ที่มีที่ถูกจัดอันดับไว้ ยี่สิบ คนเนี่ยนะฮะ
ส่วนใหญ่เราก็คุ้นกันดีเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นเลยนะฮะ
ก็เราคุ้นเคยกันดีก็อันดับหนึ่งก็คุณเจริญไทย
เสียเจริญที่เราเรียกเสียเจริญนะ

ของประเทศไทย อันดับสองเนี่ยก็กลุ่ม เจรวนนท์นะ

หลายคน เลยแต่ อันดับสองนี่เป็นคุณธนิน หลายคนเลย เจรวนนท์
ครับอันดับ สองคุณธนิน ส่วนอันดับสาม คุณวิชัย เลสเตอร์ซิตี้ นะครับอ่า ก็เป็นอ่าเลสเตอร์เลสเตอร์ซิตี้ นะฮะ

เอาอันดับโลกเลย อันดับโลกโอ้โห
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีอยู่ท่านหนึ่ง

แล้วก็ติดอันดับหนึ่งมาสี่ปีซ้อนแล้ว

ครับโอ้โหนี่ติดสี่ปีต่อเนื่อง สี่ปีต่อเนื่อง
และปีนี้นะฮะมูลค่าทรัพย์สินของเขารวมแล้วนะฮะ

คือเป็นแสนบาทอะเป็นแสนล้าน
ล้านนะ นี่ก็เยอะจริงๆเลย นะฮะ โอ้โหแล้ว

โอ้อันนี้หลายคนคุ้นเคยท่านในแง่

เป็นปรมาจารย์ของการลงทุนเลยนะครับ
นี้ก็อยู่ที่มัน เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

สองนะฮะ ก็ขี่กันมาเหมือนกันนะอันดับหนึ่งอันดับสองนะ สาม อันดับ

อันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่องทางขายร้านขายหนังสือ
ออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่สุดในโลกนะฮะ
แล้วก็นอกจากที่จะทำในเรื่องของขายหนังสือออนไลน์ปกติ

สั่งซื้อปุ๊บเอารถไปส่งก็ว่าไป

มาส่งหน้าบ้านเลย หิ้วหนังสือไปส่งหน้าบ้านเลย

ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ ผ่าน มานะใช้ทุนใช่ ครับ

พ่อแม่มาสุดท้ายประสบความสำเร็จ

ทั้งประเทศนะบ้านเราในสามแสนกว่าล้านเหรียญ

ถือว่าเป็นมีทรัพย์สิน

นะครับ เอออยากจะทราบคุณมาร์คบอก
คนร่ำรวยเนี่ยติดอันดับฟอฟเนี่ย

แสดงว่าโอ้โหกลุ่มพวกนี้นี่คงโชคดีนะ

คุณปู่มรดกตกทอดมาหรือเปล่า

คนนี้เนี่ยเป็นคนที่เริ่มธุรกิจด้วยตัวเองหมดเลย
ทำเองเลยทำเองนะครับ ซึ่งเคยในงานที่พี่บอก
มีงานปาร์ตี้ของบิลเกตใช่ไหมฮะ
ครับคุณแม่ของคุณบิลเกดเนี่ยเขาก็ถามเลย
เพื่อนฝูงกันเนี่ยนะซึ่งก็มีทั้ง

ก็ถามว่าเฮ้ยปัจจัยอะไรที่ทำให้คุณ

เพื่อนของฝูงเขาตอบอ๋อเพราะผมเนี่ยฉลาด
ผมเก่งอย่างนู้นอย่างนี้ผมมองอนาคตขาด
แต่ปรากฏว่าทั้งบิลเกตทั้งวอเรน บัฟเฟตตอบเหมือนกัน

การมุ่งเน้น มุ่ง มั่น มุ่งเน้นมุ่งมั่นเออบอกจะทำอะไรเนี่ยมุ่งไปทางนั้นเลย
ซึ่งสองท่านนี้เขาบอกว่าสิ่งมันคือต้องค้นพบให้ได้ก่อนว่าตัวเองชอบอะไร

เมื่อรู้ปุ๊บเนี่ยก็มุ่งมั่นไปทางนั้นเลย
เอาทางนั้นเลยอยากจะทำอะไรไปไม่เลี้ยวไม่ซ้ายไม่เลี้ยวขวาเลย
อย่างบิลเกตส์เนี่ยตอนตั้งแต่เรียนมหาลัยก็ไม่ได้มหาลัยขี้ริ้วขี้เหร่นะ

นะฮะซึ่งตอนยังเรียนไม่จบเนี่ยเขามีความรู้สึกโอ้โหอยากจะเขียนโปรแกรมเหลือเกิน
อยากจะทำนี่ซอฟต์แวร์ที่จะทำให้คนใช้ทั่วโลกเลย
ถ้าเป็นรอเรียนจบนี่เสียเวลาอีกหลายปี

ภายหลังพัฒนาเป็น Windows ต่างๆ ที่เราเห็นกันนะฮะ

มุ่งมั่นกับทุนมาตั้งแต่อายุหกเจ็ดขวบแล้ว
โอ้โหนี่คือเขาจะมาทางนักสายนักลงทุน

โอ้โหเราเห็นเนี่ยอันดับ สองพัน กว่าท่านที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
ไม่มีใครอะที่จะมาถูกหวยรวยเพราะถูกหวยบ่อยไม่
เราคุยสัปดาห์ก่อนนะโอกาสถูกมันยากนะฮะ
ยากนะแต่ที่ร่ำรวยก็คือการประกอบธุรกิจการลงทุน นะ ครับ การ ลงทุน นะครับ
อันถัดมาคือให้เงินทำงานนะฮะไม่วางเงินไว้ในออมทรัพย์
หลายคนก็บอกเนี่ยเราอย่างตัวอย่างที่เราเห็น
เนี่ย ตัว ไม่มีนะเศรษฐีเงินฝากไม่มีนะ
ไม่มี มีแต่การลงทุนอย่างเดียว

ธุรกิจเจ้าของอย่างบิลเกตเนี่ยเขาบอกว่า
แต่ก่อนเนี่ยเขาถือหุ้น Microsoft ใช่ไหม ฮะ
หลายคนบอกโอ้โหเขาขายหุ้น Microsoft ออกได้เงินเป็นแสนแสนล้านเนี่ย
ก็คงสบายฝากไว้กับออมทรัพย์กินดอกกินผล

ไม่ใช่ฮะสุดท้ายแล้วคือเขาเอาไปลงทุน

เอาไปลงทุนต่อให้ผลตอบแทนงอกเงยผ่าน

อันถัดมาก็คือใช้ชีวิตต่ำกับมาตรฐานความร่ำรวยนะพี่ปิ๊ก อ่า
นี่ก็คือสำคัญนะก็คือไม่ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายกินก็ประหยัด

สิ่งสำคัญถัดมาคือเรื่องของการรักการอ่านครับพี่ปิ๊ก

อ่านหนังสือพิมพ์บ้างอ่านงบการเงินอ่านรายงานประจำปีบ้าง

และก็สิ่งสุดท้ายคือเรื่องของใจบุญครับพี่ปิ๊ก
โอ้โหนี่เขาบอกว่าทั้งสองท่านนะทั้งอันดับหนึ่งอันดับสอง
บอกว่าถ้าเขาตายไปเนี่ยนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ของเขาที่มี

ถึงจุดหนึ่งที่เราโอ้โหทำมาหากินได้เยอะ
แล้วก็ต้องส่งต่อให้กับสังคมบ้างนะครับ
จะเห็นว่าสำหรับเรื่องการลงทุนนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับพี่ปิ๊ก

ถ้าช่วงนี้เนี่ยใครที่กำลังสนใจเรื่องศึกษา

เราก็มีบูธของหลักทรัพย์บัวหลวงและธนาคารกรุงเทพอยู่ที่นั่นนะฮะ
ลองไปสอบถามหาข้อมูลศึกษาต่างจากนั้นได้นะครับ

ที่ชั้นห้านะครับขึ้นไปได้หอด้านบนนะครับ